ตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะกรณีที่มีลูกสาวของผู้ตายค่ะ
คือพ่อเขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุทางการจราจรคือรถมอเตอร์ไซค์ชน
แล้วเสียชีวิตปกติเนี่ยเขาจะได้เงินเยียวยาจากประกัน
ก็คือห้าแสนบาทที่เสียชีวิตใช่ไหมคะ
เพราะเขาไปดำเนินเรื่องแจ้งความพนักงานสืบสวน
พนักงานสอบสวนสพลำปลายมาตรบอกว่า
ขอเงินสองแสนห้าค่าทำคดีไม่งั้นคดีไม่คืบ
ฮะนี่บอกโอ้โหนี่พ่อเขาตายเนี่ยจะมาเรียกเงินรีดไถเงินเขาอีกเหรอ
เขาก็เลยไปแจ้งเพจสายใหม่ต้องรอดให้ช่วยเลยนะคะ
ผู้เสียหายคือคุณจันทิดาพิทักษาอายุ สามสิบแปด ปีค่ะ เธอเป็นชาวบุรีรัมย์
เล่าบอกว่า คุณพ่อของเธอเนี่ยอายุเจ็ดสิบสองปีเสียชีวิตจากเหตุ
จากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนคู่กรณี เธอก็ไปขอความช่วยเหลือเพจสายไหมต้องรอด
เพราะพนักงานสอบสวนเนี่ยขอเรียกเงินส่วนแบ่ง สองแสนห้าหมื่น บาท
จากเงินประกันที่พ่อจะได้รับที่เสียชีวิตห้าแสนบาท
แล้วขู่ว่าถ้าไม่ได้เงินคดีจะไม่คืบ
ผู้สื่อข่าวเราก็ถามไปที่พันธ์ตำรวจเอกสมชัยโสพลปัญญาพร
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรลำปลายมาศนะคะ
ซึ่งทางผู้กำกับบอกว่าตอนนี้รับทราบเรื่องแล้ว
ยืนยันให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายและมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
ถ้าผิดจริงถ้าลูกน้องผิดจริงก็ต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอน
มีพนักงานสอบสวนเข้ามาแบบมาขอผลประโยชน์อะไรต่างพี่ก็บอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ขอจะตรวจสอบหลังจากที่ส่งตัวนี้อีกทีหนึ่งส่งสำนวนไปทีก็เสร็จแล้วก็มันคงมีตั้งกรรมการสอบสวนตรวจสอบของทางผู้กองเรืองศักดิ์ว่า
พูดจริงพูดอะไรต่างในส่วนนี้อีกทีครับ
คือประเด็นนี้เธอบอกว่าพ่อเธอประสบอุบัติเหตุ
ตอนที่ขี่รถจะกลับบ้านซึ่งมันเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่ยี่สิบสองมกราคมแล้วอะค่ะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนอยู่ก็ให้เธอคุยกับปลายสาย
บอกว่าเป็นทนายความเรียกเงินทำคดี
แล้วก็ทวงถามว่าตกลงยังไงสองแสนห้านี่ได้ไหม
พอไม่ได้เงินตำรวจก็ไม่ยอมทำเรื่องให้

ครอบครัวก็ไม่สามารถเอาเอกสารไปเบิกเงินเยียวยาการเสียชีวิตตามกฎหมายได้
คุณตั้งแต่๒๒มกราคมจนวันนี้นี่มันเมษายนแล้ว
บอกมันไม่ไหวแล้วแค่เสียพ่อมันก็แย่มากพออยู่แล้ว
ก็เลยมาร้องเพจสายไม้ต้องรอดให้ช่วยนะคะ